คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ถูกคนเนี่ยข่มขืนถึงห้าคน
ก็ต่อเนื่องกันในช่วงเวลาปีที่ผ่านมานะครับ
ตอนที่อายุสิบสามปีที่แล้วกับปีนี้ด้วยนะครับ
แล้วพ่อก็พาไปแจ้งความไว้นะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีทั้งที่หาดใหญ่สงขลา
ตอนที่น้องไปทำงานก่อสร้างอยู่ที่นั่น
ตอนนั้นมีสามีของแม่บุญธรรม
กับพวกคนในพื้นที่ที่อยู่ในแคมป์คนงานด้วยกันเนี่ย
คนที่ ผลัดกันมาข่มขืนในช่วงเวลาต่าง
หนีมาอยู่ที่แคมป์คนงานที่กรุงเทพ

แต่ที่หาดใหญ่ยังไม่ได้แจ้งความนะครับ
วันนี้ปรากฏว่าผู้ที่ข่มขืนน้องนะครับ
แล้วก็เป็นช่างอยู่ที่กรุงเทพ

ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับนายคนนี้ครับ
ชื่อนายมณัฐกวินพัฒระพฤษ
หรือว่าช่างตั้มอายุสี่สิบสามปี
ตำรวจสอนอประเวทคุมตัวได้แล้วนะครับ
หลังจากหนีไปอยู่ที่แคมป์คนงานที่นู่นนะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกอภิวัตชัยศรีศุกร์

ก็สอบปากคำผู้ต้องหาแล้วนะครับ
วันนี้สอบปากคำอยู่สามสิบนาที
ท่านภูมิกับการสอนอประเวทบอกว่า
ผู้ต้องหาเขาไม่ได้เป็นผู้รับเหมานะ

มีหน้าที่รับส่งคนงานจากไซส์ก่อสร้างหนึ่ง

วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
เด็กหญิงผู้เสียหายวัยสิบสี่ปี
แล้วญาติก็พามาทำงานที่ไซส์งานก่อสร้างแถวประเวท
มายี่สิบแปดกรกฎาคมนะ
วันรุ่งขึ้นยี่สิบเก้ากรกฎาคมนายมณัฐผู้ต้องหา
เด็กหญิงผู้เสียหายไปเลยบอกจะพาไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
หลังจากนั้นก็อ้างว่าขอไปเอาเสื้อผ้าที่ห้องพักหน่อย
เด็กหญิงผู้เสียหายเขาก็เชื่อไงพอไปถึงห้องก็ถูกข่มขืนนะครับ
ส่วนการจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อที่จะเป็นค่าเสียหายปิดปากอะไรพวกนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มก่อน ส่วนคนที่ก่อเหตุอีกสี่คน
ที่เกิดเหตุการณ์ที่หาดใหญ่สงขลาตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ซึ่งทางประเวทเขาบอกว่าก็ต้องไปแจ้งความกับทางนู้นนะครับ
ส่วนทางประเวทจะดำเนินคดีกับนายมณัฐหรือว่านายตั้มนะครับ
ซึ่งถูกควบคุมตัวได้แล้วตอนนี้แจ้งข้อหาคือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบิดามานดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตน
โดยเด็กนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตามแล้วก็ข้อหาพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเพื่อการอนาจารย์ซึ่งผู้ต้องหาคนนี้ครับนายมณัฐคนนี้ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
วันพรุ่งนี้ตำรวจจะพาไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพแล้วก็จะส่งตัวฝากขังที่ศาลต่อไปนะฮะ อืม